คุณผู้ชมไปดูเรื่องของคลิปในโลกโซเชียล

แต่ครั้งนี้ฝ่ายที่ถูกกระทำ

แต่ถ้าเป็นคุณลุงคนหนึ่งเขาไปเอาเสื้อช็อปมาใส่
แล้วดันเป็นเสื้อช็อปของคู่อลิของเขาไง

ลุมทำร้ายร่างกายเพียงแค่ว่าลุงเนี่ยเอาเสื้อช็อปของคู่อลิมาใส่
คือก็ไม่ได้ดูเลยนะว่าเป็นคุณลุงหรือเป็นเพื่อนร่วมสถาบัน

เขาแค่เอาช็อปมาใส่
เป็นปวไหนดีอะ
ปวทปวไหนดี
ต้องบอกว่าหน้าคุณลุงเขาปูดบวมมากคุณผู้ชม

ดูไม่ออกหรือว่าเขาไม่ได้เรียน
แก่รุ่นพ่อแล้วไล่ตีเขา

ดีนะมีคนตะโกนช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้
ข้อความนี้คือใช่มันถูก
ลุงเขาไม่ได้เรียนครับเขาแค่เอาเสื้อช็อปมาใส่
โอ้นะฮะคือในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าชายกลางคนสวมเสื้อสีเทาคนนี้
นั่งอยู่มีข้อความระบุชื่อสถาบันแห่งหนึ่งอยู่ที่หน้าอก
นั่งอยู่กับพื้นในสภาพสะบักสบอมคุณผู้ชม
ใบหน้าก็มีร่องรอยถูกทำร้ายถูกต่อยปูดบวม
หัวก็แตกคิ้วก็แตกเลือดกรบปากอีกนะฮะตำรวจทางด้านของตำรวจกู้ภัย
พลเมืองดีก็เข้าไปช่วยเหลือกันอยู่เอาน้ำไปให้คุณลุงเขาดื่ม
สอบถามเป็นยังไงบ้างคุณลุงอาจารย์บาดเจ็บเนี่ยลุงก็บอกว่า
เออถูกนักเรียนช่างกลสถาบันแห่งหนึ่งเนี่ยรุมทำร้ายมา
เหตุเพียงเพราะว่าลุงเนี่ยสวมใส่เสื้อที่มีชื่อสถาบันเป็นคู่อริของเขา
เหตุเกิดแถวบางแคร์วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็ได้โพสต์คลิปเพิ่มเติมพร้อมระบุข้อความว่า
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสาตำรวจและทุกหน่วยงานที่พาลุงไปโรงพยาบาลและส่งลุงกลับบ้าน
แต่ว่าพอชาวเน็ตเห็นคลิปนี้โอ้โหก็ต้องไปแสดงความคิดเห็นกันแหละ
เห็นใจคุณลุงมากส่วนใหญ่ก็วิภาควิจารณ์ว่า
ทำไมพฤติกรรมวัยรุ่นรุนแรงเหลือเกิน
ทำไมถึงกล้าทำร้ายคนรุ่นพ่อได้ขนาดนี้ทำร้ายแม้คนที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไร
แค่แค่มีเสื้อช็อปเอาไว้เฉยนะฮะคือเขาบอกว่าเสื้อช็อปเนี่ยมันใส่ไว้เรียน
ไม่ได้ใส่ไว้ให้ตีกันขณะที่บางคนก็เข้าไปตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะมีคนกันแกล้งลุงหรือเปล่าเอาเสื้อนี้ไปสวมใส่ให้นะฮะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าวันดังกล่าวมันตรงกันกับวันสถาปนาของสถาบันที่เป็นสถาบันคู่อริของเสื้อช็อปตัวนี้
แล้วลุงเขาก็ไปใส่พอดีวันนั้นพอดีแต่ก็ต้องถามคนทำว่าดูหน้าลุงเขาหน่อยเขาอยู่ปีอะไร
เขาเรียนอยู่หรือเปล่าก็ไม่ใช่ไหมฮะแล้วไปทำร้ายเขาหูแบบเลือดกบปากหน้าบวมหัวแตกคิ้วแตกไปหมดเลย
ผู้สูงอายุเนาะจริงก็ไม่ควรนะ ไปทำลุงเขาทำไม
ใช้ลักษณะการรุมด้วยและตัวเองเป็นวัยรุ่นแล้วคุณลุงเขาเป็นลุงแล้วสู้ยังไงไหวล่ะ